พ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกมีหลานเป็นผู้หญิงวัยรุ่นดูทางนี้
แล้วก็ลูกสาวรู้ข่าวนี้ด้วย
เด็กหญิงอายุสิบสี่ปีที่จังหวัดนนทบุรีเดินไปซื้อของ
ถูกไอ้หนุ่มจะฉุดเข้าบ้าน
ถูกไอ้หนุ่มจะฉุดเข้าบ้านตอนเดินไปซื้อของ
เธอตกใจมากโทรหาพ่อ
โทรหาพ่อแล้วพ่อตามมาได้ทันเวลาพอดีเลย
จะฉุดหนูเข้าห้อง แล้วน้องพูดได้ไงอะคะ อ้าวอ้าวอ้าวพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้ได้ไงอะ
อ้าวมันทำลูกผมเจ็บกว่านี้อะทำไมอะ กับผมปะล่ะ เขาเป็นผู้หญิงนะ ไม่มีหรอกเดี๋ยวก็คุยกันครับ
อยู่กันไม่ได้แล้วแบบเนี้ยทำไมมึงมีปัญหากูเหรอ
ฮะ ใครใครมึงยุ่งด้วยเปล่า เข้าไป ไม่เกี่ยวมึงเข้าไป มึงรู้จักกูเปล่ามึง
คุยกันดีๆนะ
ไงอะ มึงดูดมาแล้วมึง
เยียบเหรอ มึง
อ้าวแล้วน้องมันพูดลูกกูพูดได้ไง ไอ้ไอ้ไอ้ เขาเรียกหนูไปแล้วเขา
ก็ร้องหนูแล้วเขาจะลากหนูเข้าห้องอะ เฮ้ยมึงพ่อแม่ เขาเป็นผู้หญิงอะผู้หญิงเขาเป็น
ผู้หญิงเขาไม่โกหกหรอก ถ้าจิตเอาไง ไม่ไม่แต่ต้นเดี๋ยวผมก็ไม่รู้นะผมก็นอน ก็
ก็นี่ไงก็มาทำนี่ไงแล้วจะเอาไง อ้าว
บทสนทนาได้ยินบทสนทนาแล้วนะครับ
พอเดาได้แต่เดี๋ยวจะเล่าให้ละเอียด
ความบอกว่าเธอกำลังจะออกไปซื้อของ

จู่มีวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่งเรียก

แล้วก็ถูกกอดถูกลากเข้าไปในซอยมืด

แต่เธอเนี่ยดิ้นสุดแรงจนหนีออกมาได้
แล้วก็โทรบอกพ่อจนเกิดเหตุการณ์ในคลิปนี้
ผู้โพสต์เล่าอีกบอกว่าพ่อแม่ผู้ก่อเหตุออกมาปกป้องลูก
เธออยากจะไปแจ้งความแต่คนในซอยขอไว้
ไม่รู้จะทำอย่างไรดีเพราะถ้าแจ้งไปก็คงอยู่ยากแน่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มของวันอังคารที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
ในบ้านเช่าหลังหนึ่งในอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ซึ่งจากการสอบถามนายโจ้นายโจ้อายุสี่สิบสามปีเป็นพ่อของน้องเนธ
น้องเนธอายุสิบสี่ปีนักเรียนมสามผู้เสียหาย
นะเล่าบอกว่าคืนเกิดเหตุกำลังขับรถกลับจากรับภรรยาจากที่ทำงาน
จู่ลูกสาวโทรมาเสียงสั่นเสียงกลัวเชียว
บอกว่าพ่อพ่อมีผู้ชายพยายามจะฉุดหนูเข้าไปในห้อง
นะเคราะห์ดีหนูออกมาได้แล้ว
จากนั้นเขาบอกเขารีบขับรถไม่คิดชีวิตไปหาลูกเลย
พอไปถึงบ้านลูกสาวเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเดินออกไปซื้อของที่ร้านค้า
แล้วเดินเดินอยู่เนี่ยนะเดินผ่านห้องเช่าที่เกิดเหตุ
มีวัยรุ่นผู้ชายตะโกนเรียกเธอก็เลยเข้าไปหาด้วยความสงสัย
ลูกสาวเดินเข้าไปถามว่าเรียกทำไมแต่ผู้ก่อเหตุไม่ตอบดีครับ
แต่จะฉุดเธอเข้าห้อง ดีที่ลูกสาวดิ้นออกมาได้
โอ้นี่แหละฮะหลังจากไปเจอตัวผู้ก่อเหตุก็พยายามจะถามว่าเฮ้ยทำไมทำแบบนี้
โดยมีพ่อแม่ของผู้ก่อเหตุอยู่ด้วยนะออกมาจากห้องด้วยนะ
แล้วมาบอกว่าขอโทษกับสิ่งที่ลูกชายของพวกเขาทำไป
แล้วก็ขอร้องไม่ให้เอาเรื่องสงสารเด็กเถอะสงสารอนาคตของลูกผมเถอะ
ด้วยความโมโหเลยตบหน้าไปครั้งหนึ่ง พอดีพ่อแม่เขาเข้า ด้วยความโมโหเขาก็ถามเขาก็ไม่ยอมตอบไม่ยอมรับบอกเปล่าผมนั่งอยู่นี่ผมไม่ได้ไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ด้วยความโมโหนะตอนนั้นเราทำอะไรได้ไหม ลูกก็อยู่ข้างหลังลูกก็พูดนะครับบอกว่านี่แหละคนนี้แหละเนี่ย ไม่ยอม
รับความจริงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็โมโห ก็เลยสั่งสอนไปทีตบไปทีนึงตามในคลิปนะครับที่เห็นนะครับ ครับด้วยความโมโหถ้าเป็นใครก็เผลออาจจะยิ่งกว่านี้ ผมก็พยายามระงับสติอารมณ์แล้วอะ
เขายอมรับมาอย่างนั้นก็ต้องมาขอโทษกันทำอย่างนี้
มันไม่ถูกถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นมายิ่งกว่านี้
หรือว่าลูกผมเสียหายถ้าเกิดหนีไม่ได้มันจะไม่ใช่เรื่องแบบนี้แล้ว
ให้เขามาขอโทษลูกสาวเขาทั้งพ่อแม่เขาก็มาขอโทษผม
แล้วคนในซอยเขาบอกไม่อยากให้มันมีปัญหา
บอกมันไม่ใช่ไม่อยากมีปัญหาแต่ถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงอยู่กว่านี้
มันยิ่งกว่าปัญหาอีก อืม
คุณพ่อบอกต่อบอกว่าหลังจากพูดคุยกันก็ไม่อยากจะดำเนินคดีนะ
ท่านยังใจดีใจเย็นนะเพราะยังเห็นว่าเป็นเยาวชนอยู่
แต่ท่านก็พาลูกสาวท่านไปลงบันทึกประจำวัน
กับตำรวจสพบางบัวทองเอาไว้เป็นหลักฐาน
ลูกสาวดูนะจะไปไหนค่ำกลางคืนนะ
ไปซื้อของไปอะไรใครเรียกอย่าไปสนใจนะครับ

นี่บ้านเมืองมีขื่อมีแปรนะเนี่ย